ฉลองมิติใหม่แช่เบียร์ใส่โรงเย็น
ใครเห็นแล้วคงเลิกหิวก็หายเลยล่ะ

นี่คือโรงเย็นของแท้แช่เบียร์ฮะ
เจ้าของแนวคิดเจ้าของไอเดีย
เขาบอกว่าทำได้เลยไม่สงวนสิทธิ์

ถ้าจิตแข็งเชิญทำแบบนี้ได้เลยฮะ
โรงเย็นกลายเป็นตู้เย็นแล้วเย็นจัดขนาดไหน
ขนาดร่างของคนที่ตายไปอยู่ในนี้ก็ไม่เน่าไม่เปื่อย ฟรีสเอาไว้

เบียร์เข้าไปไม่ถึงสามชั่วโมงดี
ออกมาอีกทีวุ้นกิ๊กเลยฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นร้านจำหน่ายโรงเย็นชื่อว่า
วังน้ำเย็นหีบศพแอ่นวิเชียนบุรีโรงเย็น
คอมเมนต์คอมเมนต์เนี่ยมาเป็นหาฝนเลย
บางคนบอกดูแล้วขนลุกขนลุกอยากปลุกมาจิบด้วยกัน

บางคนบอกหลอนเหลือหลายเห็นแล้ว

หอนเหลือหลายเห็นแล้วไม่กระหายอีกเลย

บางท่านบอกเห็นแล้วภาวะจับจิต

สมมุติถ้าพี่แช่เข้าไปแล้วตอนเปิดโลงจะเอาเบียร์เนี่ย
ฝาทุกฝามันเปิดรอไว้แล้ว

เจ้าของคลิปเป็นเจ้าของโรงเย็น

ชื่อว่าพี่ชยุทธพงศ์บุญเป้าบอกแล้วหลาน
ผมขายโรงเย็นอยู่ที่ตำบลน้ำร้อนโรงเย็นนะแต่อยู่น้ำร้อนโรงเย็นอยู่ตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีจัง
เพชรบูรณ์เฉลยว่าที่หลอนๆกันเนี่ยใส่มากี่ศพแล้วพี่ เออจริง ๆ แล้วนี่คือโลงใหม่ อ๋อ
เป็นโรงใหม่ทั้งหมดร้านพี่แกเนี่ย

ทำเสร็จแล้วจะเตรียมส่งออเดอร์ให้กับลูกค้า
แต่ระหว่างนี้ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

ลูกค้าก็ยังไม่มีใครตายลูกค้าคือร้านโรงศพเหมือนกัน ครับ

ยังไม่มีใครตายเขาก็เลยยังไม่มารับลงไป
ดังนั้นโลงที่เสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ย

ญาติพี่ชยุทธพงศ์มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

ทดสอบเช็คเครื่องหน่อย

ว่าโรงเย็นเนี่ยมันสามารถทำงานได้จริงหรือเปล่า

ดังนั้นญาติมาทั้งทีไม่มีตู้เย็นก็เลยเอาโรงเย็น

น้ำน้ำเนี่ยออกมากลายเป็นวุ้นทันที
นี่คือโรงเย็นที่เกิดขึ้นนะครับพี่พี่ชยุทธพงศ์บอกงาน
หากใครจิตแข็งเชิญทำเองได้เลย
แต่ดูก่อนนะว่าโรงนั้นใช้งานหรือยัง

นอนตรงนี้มาก่อนนะฮะ ดูแล้วก็หลอนดี คือต่อให้
ไม่มีใครนอนอะ ไม่เอาด้วย ไม่กล้าจริง ก็หลอน ไม่กล้าดื่ม มันเป็นเออมันเป็นสัญลักษณ์อะนะ